คุณผู้ชมฮะเรามาดูบรรยากาศการเดินทางกันสักนิดหนึ่งฮะ
สงกรานคึกคักหัวลำโพงคึกคักเช่นเดียวกันนะครับ
นี่บรรยากาศการเดินทางที่สถานีรถไฟหัวลำโพงทีมข่าวของเรา
ไปสำรวจตรวจสอบกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่
คนก็ซื้อตัวเตรียมแล้วก็รอในการเดินทางกลับภูมิลำเนา
ไปเยี่ยมครอบครัวนะฮะนี่เขาบอกว่าช่วงสุดสัปดาห์
ขออภัยช่วงวันหยุดแบบนี้เต็มทุกขบวนฮะ
รถไฟตอนนี้เต็มแล้วนะฮะเต็มทุกขบวนนะฮะ
แล้วก็ทีนี้เขาบอกว่าการรถไฟเขาเตือนด้วยนะ
การกลับบ้านอย่างปลอดภัยป้องกันโควิด สิบเก้า
เขาบอกว่านี่ต้องป้องกันตัวเองหลังจากกลับไปถึงบ้านนะครับ
ก็บางคนบอกว่าจะไม่ออกไปเที่ยวไหนนะ
กลัวโควิดสิบเก้าอยู่บ้านก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วนะ
ไหนก็กลับไปหาครอบครัวผู้เท่าผู้แก่แล้วนะครับ
ผู้โดยสารอีกคนนะบอกกับนักข่าวของเรา
บอกว่าเดินทางมากับแม่จากหนองคายขึ้นรถไฟเที่ยวสองทุ่ม
ก็จองตัวเพื่อจะนั่งต่อไปนครศรีธรรมราชฮะ
แล้วก็รถไฟทั้งสามขบวนเต็มหมดเลย
มานั่งรอที่หัวลำโพงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
และจะรอขึ้นรถไฟเที่ยวหกโมงเย็นนะฮะ

ไอ้ที่จองนี่ก็จองมาจากอุดรเหลือแค่หกสิบที่นั่งเอง

ไม่งั้นก็ต้องนอนที่นี่อีกคืนนึงแล้วก็รอรอบเช้าอีกรอบ
มารอตั้งแต่กี่โมงนะ เจ็ดโมง
ค่ารถไฟเท่าไหร่คะเนี่ยไปพิจิตรเนี่ย ห้าสิบแปดบาทเอง เลยเลือกที่จะ ห้าสิบแปดบาท เออ

ร้อยมันขึ้นราคา นั่งรถไฟผมแบบ
ชิว นะ อ่า ห้าสิบแปดบาท อันนี้ถือแอลกอฮอล์มาด้วยเหรอกลัว ว่ายังไงคะเนี่ย

ก็รถไฟ สงกรานต์ได้กลับบ้านแบบนี้ไหมปีที่แล้วได้กลับปะ ปีที่แล้ว

เพิ่งขึ้นมาทำงานได้สี่เดือน

กลับรถไฟบ่อยที่สุดเลย แล้วเราคิดว่านั่งรถไฟไปมันจะมันจะปลอดโปร่งดีไหม ปลอดโปร่งค่ะ ปลอดโปร่งดี มันไม่
เมารถ รถส่วนตัวมันจะติดกว่า

บรรยากาศคนมารอรถไฟนะฮะ

แต่ว่าก็นั่งรถไฟไปเที่ยวตามจังหวัดต่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

เขามีการสรุปตัวเลขเจ็ดวันอันตราย
ซึ่งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ช่วงเทศกาลสงกรานปีหกห้าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ปพได้สรุปสถิติ
วันแรกของเจ็ดวันอันตราย
นั่นก็คือตัวเลขของเมื่อวานนี้นะคุณนะ
วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะฮะ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ สองร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง
ผู้เสียชีวิตนะฮะยี่สิบหกศพแล้วนี่ประเดิมสงกรานแล้วนะครับ
ผู้บาดเจ็บอีกสองร้อยสามสิบแปดคนถือว่าเยอะนะฮะ
โดยสาเหตุคือขับรถเร็วนะครับ
รองลงมาคือเมาแล้วขับ

จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่นครศรีธรรมราช สิบสอง ครั้งนะฮะ
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดก็นครศรีธรรมราช สิบสี่ คน
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดก็คือสุพรรณบุรีสามคนนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ตั้งจุดตรวจหลัก หนึ่งพันเก้าร้อยสอง จุดนะฮะ
เรียกตรวจยานพานะ สามแสนห้าหมื่น คันคุณ
มีผู้ถูกดำเนินคดีรวมกว่า หกหมื่นสี่พัน รายแล้วนะฮะ
โอ้โหถือว่าตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะนะ
เขามีการบอกว่าสำหรับประชาชนที่อาจจะประสบหรือพบเห็นอุบัติเหตุ
สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ของปภเขานะครับ
ดูบรรยากาศการท่องเที่ยวและประเพณีวัฒนธรรมกันต่อนิดหนึ่ง
ค่ะได้เลยเราพาคุณผู้ชมไปดูที่บุรีรำกันก่อนเลยนะคะ

เออเนี่ยค่ะบรรยากาศที่วัดกลางพระอารามหลวงที่บุรีรำนะคะ

เริ่มตั้งแต่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยแหละค่ะ

ใช่ค่ะคุณก็ประเพณีเนี่ย

ก็จะเหมือนกลับมาเอาทรายมาคืนวัดเป็นการตอบแทนนะคะ
ใช่นะครับส่วนเจียงใหม่เจ้านะฮะ
เจียงใหม่เจ้าก็รับส่งการปีใหม่เมืองนะฮะ ค่ะ
ฟ้อนนี่คุณฟ้อนพิธียอสวยไหว้สาเจ็ดร้อยยี่สิบหกปีเจียงใหม่
เนื่องในวันครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ปีการก่อตั้งเมืองเชียงใหม่นะฮะ
นี่จัดขึ้นนะครับเพื่อที่จะไหว้สาพญามังรายนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณนะมีช่างฟ้อนจากชุมชนต่าง

คุณคุณแล้วช่างฟ้อนที่มากันเยอะเนี่ย
เด็กสุดจิ๋วสุดนี่อายุสามขวบนะคะ
แต่เราส่องหาไม่เจอนะน้องสองขวบอยู่ตรงไหน
เพราะว่าช่างฟ้อนมีสี่ร้อยกว่าคน
ถือว่าเป็นงานประเพณีที่รำลึกแล้วก็ศักระพญามังกรายนะฮะ
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในช่วงสงกรานแบบนี้
ใช่ค่ะ โอ้ยงามแต้เจ้าก็เติงบ้านเลยผม
ก๋วยเตี๋ยวเจียงใหม่นะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมช่วงสงกรานเนี่ยเราก็จะนึกถึงเรื่องของเสื้อลายดอกใช่ไหม

นอกจากเสื้อลายดอกเนี่ยพวงมาลัยคนก็ซื้อเยอะเหมือนกัน
ไปกราบรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่นะคะ
นี่คือที่โคราชค่ะร้านค้าต่างเนี่ยโดยเฉพาะร้านขายพวงมาลัยดอกมะลิ
เขาบอกว่าคนมาซื้อเยอะเหมือนกันก็ขายดิบขายดี
อย่างเจ้าของร้านแม่บุญช่วยเนี่ยนะคะบอกว่าช่วงนี้นะ
คนจะมาเลือกซื้อพวงมาลัยและที่ร้านเนี่ยขายพวงละ ยี่สิบถึงสองร้อย บาท
เทศกาลสงกรานเนี่ยปีนี้นะขายดีมากกว่าปีที่แล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหลายพื้นที่เขาเริ่มจัดกิจกรรมจัดงานได้แล้วไงคะ
เขาจัดงานแบบวิถีไทยนะส่งน้ำพระรดน้ำดำหัว
เราลงพื้นที่ที่บริเวณตรอกจันทร์เขตเทศบาลนครราชศรีมาเหมือนกันนะ
คือมาสีเด่นนำมาเลยแล้วก็เสื้อลายดอกก็ขายดีค่ะ
นี่เสื้อลายดอกตามประเพณีสงการนะเพราะว่าทำไมต้องเป็นลายดอกไหมคุณ
ดูแล้วมันสดชื่น สดชื่นเป็นดอกไม้สดใสในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ ใช่
เขาบอกว่าตอนนี้มีลูกค้ามาซื้อไปเยอะเหมือนกัน
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มหน่วยงานต่างนะ

ก็เขาบอกว่านี่ขายได้ขายดิบขายดี

เพราะวัยรุ่นไม่ได้ใส่เสื้อไปเล่นสงกรานสาดน้ำ
ก็นี่เขาบอกว่าลูกค้าวัยรุ่นหายไปเลยครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะ
เพราะว่าคือเขาบอกว่าพอกิจกรรมมันไม่จัดงานสงกรานสาดน้ำ

แต่จะเป็นหน่วยงานต่างที่เขาจัดกิจกรรมตามประเพณีนะ

ค่ะที่ร้านที่อุบลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าต้องลดราคาแหละ
ตอนนี้ต้องลดราคามาเหลือตัวละ
เพราะว่าอะไรอะสินค้ามันค้างสต๊อก
คุณสามปีแล้วไหมที่เราเจอกับโควิดมาเนี่ย
เสื้อนี้เขาบอกโอ้โหเก็บไว้ในสต๊อกเนี่ยสามสี่ปีแล้วนะ

คือยอดของการซื้อเสื้อมันลดน้อยลง

เพราะว่าคนยังซื้อไปทำบุญช่วงสงการอยู่

นี่แหละค่ะเขาร้านเองก็ต้องมีการปรับตัว
ส่วนอุปกรณ์ที่เอาไปเล่นน้ำสงกราน
บอกปีนี้ไม่ได้เอาสินค้าพวกนี้มาขายเลย

ยังไม่ให้จัดงานยังไม่ให้เล่นสาดน้ำ
ปืนฉีดน้องฉีดน้ำไม่ได้ขายกันหรอก

รินรถพรมใส่หน้ากาก

มันจะมีพวกสารเคลือบป้องกันอยู่